แต่หลายคนเนี่ยได้รับสถานที่กักตัวนะสติสัมปชัญญะต่างอะไรก็ดี
แต่หนีออกมานี่ก็เยอะ ล่าสุดนี่น้องนกยักษ์จากโรงพยาบาลที่อุดรธานีใช่ไหม
ส่วนที่นี่ก็อุดรธานีครับท่านผู้ชมครับ ที่นี่เนี่ยเป็นสถานที่กักตัวของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
โนงโนงเนี่ยอายุยี่สิบนะเขาเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านแถวนี้ในพื้นที่อบตหลังเก่านะครับ
อยู่ของอบตหนองหลักนะฮะ นี่คือโหน่งโหน่งเนี่ยเป็นวัยรุ่นชายวัยยี่สิบปีนะฮะ นี่คือโหน่ง
อยู่ที่บ้านสงวยเด็กวัยรุ่นชายบ้านสงวยตำบลหนองหลักอำเภอชายวานจังหวัดอุดรธานี
โนงเนี่ยเขามาจากสมุทรปราการมาถึงที่นี่ก็ต้องกักตัว
ใช่สมุทรประการเป็นพื้นที่เสี่ยงสูง
กักตัวอยู่ที่สำนักงานอบตหลังเก่าของอบตหนองหลักนะฮะ
แต่ปรากฏว่าโน่งที่มาถึงเมื่อสิบห้าสิงหาคมมาจากพื้นที่เสี่ยงสมุทรปราการเนี่ย
คือตรวจเชื้อเบื้องต้นนะนะรอผลอะไรพวกนี้อยู่นะครับ
รอฟังผลอยู่ สิบแปดสิงหาคมตอนเย็น
โน่งหนีออกจากสถานที่กักตัว

โน่งบอกโน่งทนไม่ไหวแล้ว

โน่งหนีออกจากสถานที่กักตัวไปหาเพื่อน
นั่งดื่มนั่งกินกินเลี้ยงสังสรรค์ไปหาพ่อหาแม่หาญาติพี่น้องเดินสายหลายหมู่บ้าน
โน่งคิดถึงเพื่อนเลยไปเดินสาย

ต้องมากักตัวตั้งหลายวันอยู่ได้สามวันทนไม่ไหวออกมา

หนีไปเย็นสิบแปดสิงหาคมโอ้ โห ไม่น่าเชื่อฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โห
ผลตรวจออกมาวันนั้นที่โหน่งหนีไปแล้วเนี่ยโหน่งติดโควิดฮะ โหน่งติดโควิด โหน่ง
แล้วโหน่งเดินสายไปโอ้โหไปกินเลี้ยงสังสรรค์ดื่มลงดื่มเหล้ากับเพื่อนเต็มเลย
พ่อแม่พี่น้องญาติเพื่อนคนแถวนั้นเขาไม่กุมขมับกันหมดแล้วเหรอคะ

เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปเอาตัวคนเสี่ยงสูงทั้งหมดเนี่ย
รวมทั้งโหน่งด้วยเนี่ยเอากลับมา

คือเจ้าหน้าที่ของพื้นที่บอกว่าเหนื่อยใจมากเลยนะฮะ

วัยรุ่นกลุ่มเนี้ยกลุ่มเพื่อนเพื่อนของโหน่งเนี่ยโอ้โห

เพราะไปเจอโหน่งเนี่ยที่หนูโหน่งหนีออกไปแล้วโหน่งติดโควิดเนี่ย
ทุกคนยังพยายามจะหนีการกักตัวอยู่ตลอดเวลา

ทำงานแค่นี้ก็เหนื่อยโอ้โหหนักหนาสาหัส
แล้วต้องจัดเจ้าหน้าที่มาเฝ้าเวรยามตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง

ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวหนีการกักตัวไปยุ่งอีก
แค่นี้ก็ยุ่งแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นคลัสเตอร์โหน่งหรือเปล่า
เดี๋ยวอันนี้ต้องส่งต่อให้ตำรวจไหมครับ

ถ้าคุณหนีการกักตัวหนีการรักษาแบบนี้

เดี๋ยวฟังเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลสตหนองแคนหน่อยนะฮะ

ตอนที่หมอเข้าไปสัมภาษณ์ว่าทำไมหนุ่มทำแบบนี้
หนุ่มดูข้อปฏิบัติในศูนย์มันผิดระเบียบตั้งแต่ข้อหนึ่งนะ
ห้ามออกจากสถานที่กักกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
ถูกปรับและจำคุกหน่วงต้องปฏิบัติตาม
แกก็เลยบอกว่าแค่ปัญหาในตัวผมมันก็เยอะอยู่แล้ว
ทำไมต้องเอาปัญหามาให้ผมอีกแกบอกอย่างนี้แล้วแกก็ไม่ให้
นี่ฮะ ฮะเดี๋ยวก่อนนะ
คือตักกะของโหน่งเนี่ย คือเจ้าหน้าที่บอกว่าคุณต้องกักตัวนะ
ถ้าคุณหนีไปอย่างนี้คุณมีความผิดอย่างนี้อย่างนี้บอก

โน่งโน่งคือปัญหาตอนนี้

เอาปัญหาไปใส่คนอื่นไปใส่ชุมชน

แล้วที่สำคัญตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ามันเหนื่อยใจมากกว่านั้นอีกก็คือ
โหน่งและวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยโดยเฉพาะโหน่งเนี่ย
ไม่ยอมบอกว่าไปไหนมาไหนอะไรยังไงบ้าง
ไม่บอกไทม์ไลน์โอ้โหโหน่งนี่นี่หลายกระทงแล้วนะโหน่ง
ไม่บอกว่าไปเจอเพื่อนวัยรุ่นในหมู่บ้านบ้านสงวย
ไปดื่มกินบ้านไหนอะไรยังไง
เอาเป็นว่ารู้แค่ว่าไปเจอพ่อเจอแม่เจอญาติพี่น้องและเจอเพื่อน
เอาเป็นว่าเสี่ยงทั้งหมู่บ้านก็แล้วกัน

ถ้าสมมุติว่าติดในหมู่บ้านถ้าติดเราอาจจะปิดหมู่บ้านเลยก็ได้
หนักใจไหมเก็บวัยรุ่นที่
หนักใจอยู่ครับเพราะว่าเวลาเราพูดนี่
เราเตือนแล้วว่าหมอหมอคุยพูดอะไรแนะนำเขาก็ไม่เชื่อ
นี่ฮะนายกอบตยังบอกหนักใจเหลือเกิน
คือแล้วตอนที่โหน่งไปเนี่ยโหน่งกักตัวแต่ว่ารอผลตรวจโควิด
ไปดื่มไปกินไปกินเลี้ยงสังสรรค์นี่เขาเตือนตลอดใช่ไหม
การพูดการคุยการอะไรกันแบบโอ้โหเนี่ยแล้วออกมาอ้าวโหน่งติดโควิด
แล้วนี่เพื่อนรู้เป็นกลุ่มเสี่ยงก็ยังคงไม่หวั่นเกรง

คือเขาเขาเอามากักตัวเพื่อรอผลการตรวจแล้ว

เพราะว่ายังจะพยายามจะหนีการกักตัวกันอยู่เรื่อย
ฝากคุณตำรวจแทนได้ไหมคะแทนเจ้าหน้าที่แทนแพทย์แทนพยาบาลได้ไหม
แพทย์พยาบาลเขาไปทำอย่างอื่นที่มันได้ประโยชน์มากกว่านี้
มากกว่าการต้องเฝ้าคนที่จะหนีให้ตำรวจมาจัดการได้ไหมอย่างนี้

ใช่ไหมตามกฎหมายเนี่ยคือจะได้จะได้เป็นเยี่ยงอย่างกันด้วย

ที่ฉันใจดีไปไหมลองฟังซิว่าปัญหาเขาคืออะไร
อะไรที่ทำให้เขาไม่อยากกักตัวอะไรทำให้เขาบอกว่า

ให้เพื่อนมากักตัวร่วมกับโหน่งไปด้วยกันเลยค่ะ